ถึงหนุ่มโสดจะโสดหรือไม่โสดดียังไงก็ไม่รู้
มานานแล้วไปดูแล้วกันนิกกี้นชัดนะหนุ่มเทลนด์อารมณ์ดีคนนี้
เขาบอกว่ามีแววว่าจะเตรียมรีเทิร์นกับอดีตแฟนสาวนักวงการที่เป็นแอร์ฮอสเตจอีกรอบนะคะ
เพราะว่าเลิกลากันไปโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตตอนนั้นน่ะเออ
แต่ว่าก็ให้เวลากับตัวเองมาสักพักแล้วทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในสเตตัสเขาเรียกว่าเป็นเฟรนโซนก็คือยังเป็นเพื่อนกันแหละ
แต่นิกกี้เองก็บอกว่าเฮ้ยก็มีโอกาสลุ้นรีเทิร์นกลับมาเป็นแฟนกันเหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้นะกลับมารอบนี้นิกกี้จะทิ้งลายเจ้าชู้หมดท่าเลยหรือเปล่า
เสือเนี่ยจะถอดเขี้ยวถอดเล็บหรือเปล่าต้องไปฟังกันดูจ้า

ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ครับพี่แต่ว่าก็สนิทมากครับเจอบ่อยครับ

มีหลายๆคนที่แฉเราอยู่ว่าแบบเออเรายังแบบไปนู่นไปนี่พี่ ไป
ผมก็ไปเรื่อยพี่ผมก็ไปเรื่อย

ถ้าพูดลองถามก่อนนะครับว่าชื่อนิกกี้หรือเลโอนะครับ
บางทีหน้าคล้ายกันไงลองถามก่อนพี่ลองถามก่อน เออเขาเรียกว่า character ชูนี่คือพอหน้าที่ป่ะ ทำไมบอยเพื่อนทำไมยังไง แล้วหน้าก็เหมือนกันจริงๆนะคะนิกกี้เลโอแต่ว่าทั้งหมดมีแฟนหมดนะ ใช่
เอานิกกี้มีแฟนเหรอสรุป เอ้าสรุปไม่รู้นะคะต้องรอดูเช็คกันอีกทีแล้วกันค่ะ